จังหวัดสมุทรปราการนะคะแบงค์ปลอมออกอลวาดค่ะ
โดยเฉพาะมันเกิดขึ้นรายล่าสุดเป็นพ่อค้าขายไก่
เขาบอกว่าขายช่วงเช้าคนมันเยอะ
มิจฉาชีพน่าจะใช้ช่วงนี้แหละเอาแบงค์ปลอมมาซื้อของของเขา
เขาจับได้นะคะจับได้หมายถึงว่าพลิกดูแบงค์แล้วมารู้ทีหลัง
ว่าเป็นแบงค์ปลอมเจ็บใจมากค่ะ
ถ่ายคลิปเตือนภัยไว้ค่ะ
เตือนภัยนะครับ พอดีขายของ
ทีนี้ไม่รู้ว่าแบงค์ห้าร้อยแท้หรือเปล่าหรือว่าปลอม
เดี๋ยวมาลองดูนะครับ อยู่บางเสาธงด้วยครับ
ขายของ ชีวิต ด้วยครับเป็นกระดาษเลยแล้วทำเหมือนมาก
สุดยอดคนเรา ทำทำกันได้
ปกติแล้วแบงค์ของเรานี่ไม่ว่ามันจะเปียกน้ำขนาดไหน
มันก็ไม่ขาดนะแต่แบงค์ปลอมเห็นไหมคะเขาแช่น้ำให้ดูเลย
ยังไม่ทันได้ฉีกเลยขาดครึ่งเลยค่ะ
และแถมมีหมึกซึมออกมาเล็กน้อยเนี่ยนะคะ
นี่เป็นคลิปจากพ่อค้าขายไก่สด
เขาบอกว่าสุดยอดคนเราทำกันได้
ถึงกับต้องโอดครวนเพราะขายของมาสิบปีไม่เคยเจอ
พอมายุคโควิดขายของยากและยังมาเจอแบงค์ห้าร้อยปลอมอีก
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นที่ตลาดสดย่านบางพลีจังหวัดสมุทรประการนะคะ
เขาบอกว่ามิจฉาชีพมาตอนเช้าตอนลูกค้าร้านเยอะ
มิจฉาชีพน่าจะตระเวนไปหลายที่
ไม่ใช่ตลาดย่านบางพลีตลาดเดียว
เพราะฉะนั้นแล้วเขาก็เลยถ่ายคลิปนี้

ระมัดระวังเพื่อไม่ให้ใครตกเป็นเหยื่อรายต่อไป

เขาก็รับเงินมาเก็บใส่ถุงด้านหน้าเขาเนี่ย
แล้วเขาก็ทอนเงินไปบางทีเขาไม่ได้เช็คนะ